เราย้อนกลับมาเกาะติดเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือนะคะ
พายุโซนร้อนปลาบึกหน้าจอตอนนี้เรานับถอยหลังนะคะ
พายุขึ้นฝั่งเรานับถอยหลังตั้งแต่ทุ่มหนึ่งของคืนนี้
เพราะว่าจะขึ้นฝั่งก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะ

กับผู้ว่าราชการจังหวัดใน สิบหก จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ประชุม video conference กับผู้ว่าราชการจังหวัด สิบหก จังหวัดภาคใต้นะคะ
เตรียมพร้อมรับมือพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่จะเข้าภาคใต้ สามถึงห้า มกราคม
นายกรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้ทุกคนรู้ดีว่ามีสถานการณ์เกิดขึ้น
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างความรับรู้ให้กับประชาชน
ไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกแต่ต้องเตรียมความพร้อม

ยืนยันว่าทั้งพลเรือนตำรวจทหารพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการช่วยเหลือ

ที่รับฟังเพลงอยู่ทั่วไปเนี่ยต้องออกให้รับทราบตลอดไปนะครับตลอดเวลา
ก็นายกรัฐมนตรีรับฟังรายงานสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ

กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าพายุโซนร้อนปลาบึก อยู่ในทะเลอยู่นะคะ
พลังของพายุอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จะเคลื่อนขึ้นฝั่งตามแนวจังหวัดนครศรีธรรมราช บริเวณอำเภอปากพนัง และอำเภอสิชล

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
บอกว่าก่อนหน้านี้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วค่ะ
ประเมินสถานการณ์ทั้งหมดมีสิ่งที่น่าเป็นห่วงสามเรื่องนะคะ
คลื่นลมในทะเลค่ะคลื่นสูงนะคะ
วาตภัยก็คือลมแรงนะคะแล้วก็มีน้ำท่วมขัง
การพังทลายของหน้าดินด้วยนะคะก็ต้องสั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์
คือบางพื้นที่ตอนนี้อพยพคนไปแล้วอย่างที่เรารายงานไป
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดอยู่ชายทะเลอำเภอปากพนังอำเภอศรีชนอำเภอท่าศาลา
แต่ก็ย้ำกับประชาชนว่าอย่าตื่นตระหนก
เพียงแต่ต้องป้องกันเพื่อลดความรุนแรง สำหรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น นะคะครับ อืม
ก็เตรียมพร้อมรับมือกันไว้ก่อน นะคะ